ยังอยู่กันที่เรื่องของคนในครอบครัวคนบันเทิงกันบ้างนะคะ
พระเอกของเราหน้าฝรั่งสูงโย่งเลยนะ

ตามลำดับคุณผู้ชมค่ะแล้วล่าสุดคุณผู้ชมคุณนัทรัฐเนี่ยนะ
เลยขอเนี่ยขอมาเป็นนักแสดงอิสระนะคะ
ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระค่ะเพราะอะไร
อยากจะหาเงินเยอะเลยเก็บไว้รักษาคุณพ่อในอนาคตค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้ค่ะคุณนัทก็บอกว่าไร้สาวนะคะแต่ก็เออก็เหงาอยู่บ้าง
แต่อยากดูแลครอบครัวก่อนแหมเป็นพระเอกยอดกระตันอยู่จริงนะ
นะคะ คือ
พ่อเราไม่ได้ป่วยเราก็คงไม่ได้อะไรหรอก
เราก็คงอยู่ช่องสามเหมือนเดิมนั่นแหละ
แต่ว่าบังเอิญพอแบบค่าใช้จ่ายมันเยอะจริง
แล้วก็แบบ คือรอบนี้ถ้าพ่อป่วยอีกขึ้นมาอย่าง
ซึ่งเราก็ไม่รู้ท่านอาจจะป่วยก็ได้

เพราะเรามันเป็นล้านทีนึงเราแบบเบิกอะไรไม่ได้

แล้วเป็นไปได้ไหมว่าเราแบบจะลองขอลองเป็นฟรีแลนซ์ดู
ถ้าเราแบบทำงานเราก็รับละครหลายช่อง
เราก็ออกรายการช่องนู้นช่องนี้ได้อะไรอย่างนี้
ดูแลครอบครัวแล้วมีใครดูแลหัวใจไหมคะ

ก็จริงก็ควรจะมีนะฮะ
เราก็จะดูไม่ค่อยมีเวลาให้ใครอะไรอย่างนี้ครับ

ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอปิดกล้องสามเรื่องนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะหาหาแฟน โอ้ต้องรอปิดกล้องนะ เออถึงจะหาแฟนนะน่ารักจริงๆเลย
คือหนุ่มนัทเนี่ยนะเคยที่จะแบบว่าถอนตัวออกจากละครนะเพื่อมารักษา คุณพ่อโอ้สุดยอดมาก ดูแล ยอดลูกกตัญญูจริงๆ